เรือนจำกลางจังหวัดนครสวรรค์ได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยได้มีการพัฒนาเรือนจำชั่วคราวคลองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะให้เป็นแหล่งฝึกอาชีพ
พัฒนาเรื่องของงานฝีมือสำหรับผู้ต้องขังชั้นดีผู้ต้องขังที่ใกล้จะพ้นโทษ
เพื่อให้ผู้ต้องขังเหล่านี้สามารถกลับคืนสู่สังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ

นาข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่กำลังออกรวงสีเหลืองทองท้าลมแดด เพื่อรอคอยการเก็บเกี่ยวในอีกไม่ช้านี้
เป็นอีกเพียงหนึ่งในผลความสำเร็จของการทำเกษตรอินทรีย์ของเรือนจำชั่วคราวคลองโพจังหวัดนครสวรรค์
น้อมนำแนวคิดพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มาใช้เป็นแบบอย่างเพื่อเป็นการฝึกอาชีพเตรียมพร้อมให้กับผู้ต้องขัง
ก่อนที่จะพ้นโทษและก้าวออกสู่สังคมอย่างมีประสิทธิภาพ
ซึ่งนอกจากการทำนาข้าวไรซ์เบอร์รี่แบบครบวงจรแล้ว ภายในเรือนจำชั่วคราวคลองโพ
ยังได้มีการแบ่งพื้นที่ที่มีมากกว่า หกสิบ ไร่ จัดสรรออกเป็น สี่ ส่วน
ตามหลักทฤษฎีใหม่ของในหลวงราชการที่ เก้า โดยแบ่งพื้นที่ทำนาร้อยละ สามสิบ
ทำบ่อน้ำเลี้ยงปลาร้อยละสามสิบ ปลูกพืชผักสวนครัวขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับร้อยละสามสิบ
ส่วนพื้นที่ที่เหลืออีกร้อยละสิบจะถูกนำไปทำประสุสัตว์
เลี้ยงเป็ดไข่ไก่ไข่และทำที่พักอาศัย
โดยผู้ต้องขังเล่าให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังว่า
พวกเขารู้สึกภูมิใจที่ได้มาฝึกอาชีพตามรอยพ่อ
ซึ่งหากพ้นโทษออกไปก็พร้อมที่จะน้อมนำแนวพระราชดำริ
และความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิต
ดีใจครับดีใจว่าที่ไม่ได้มาอยู่นี่
ผมได้ทำตามรอยพ่อครับมันเศรษฐกิจของพอเพียง
ผมมาอยู่นี่ผมก็ เหมือนเหมือนเปิดหูเปิดตา
แล้วก็ทำปลูกผักพืชสวนครัวทำนาเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ด
ก็ดีครับได้เป็นแนวแนวทางเพื่อไปประกอบอาชีพ
เมื่อวันที่เราพ้นโทษออกไปแล้วครับ
รู้สึกซาบซึ้งครับบางอย่าง
ก็ ผมก็ใช้แนวทางของ ในหลวง
มาใช้การ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกพืชผักสวนครัวการทำนาครับ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ทรงไม่เคยทอดทิ้งประชาชนของพระองค์
แม้จะหลงผิดต้องโทษอาญาแผ่นดินจนต้องถูกจองจำ
แต่หลายโครงการพระราชดำริก็ถูกตกทอดมายังผู้ต้องขัง
ทำให้พวกเขาไม่เคยลืมความเมตตาและความห่วงใย

ทรงมีต่อประสบกรณิกรของพระองค์
เพียงต้องการให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้น
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจึงเปรียบเสมือนยาวิเศษ
ที่คอยรักษาและเป็นภูมิคุ้มกันชั้นดี
ทำให้ผู้ต้องขังได้เรียนรู้และนำไปปรับใช้
เพื่อก้าวออกไปเป็นคนดีของสังคม
และไม่กลับไปกระทำความผิดซ้ำอีก
แนวคิดเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเนี่ย
จะทำให้พี่น้องประชาชนที่หลงผิด
นะครับกระทำความผิด ที่มาอยู่ในคุกแล้ว
สามารถกลับเอาไปใช้ได้อย่างอย่างค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ
มันเหมือนการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้ต้องขัง
ให้สามารถต่อสู้กับ สิ่งเร้า
และก็สิ่งยั่วยุต่างๆที่สังคมมันนั้นมีอยู่เยอะแยะนะครับก็
ได้ระดับที่เรา ประเมินผลมาแล้วเป็นที่น่าพอใจ

พอเพียงที่เรือนจำชั่วคราวคลองโพได้นำมาฝึกอาชีพให้กับผู้ต้องขังชั้นดีแล้ว
ภายในเรือนจำกลางจังหวัดนครสวรรค์ยังได้ทำการสร้างแหล่งเรียนรู้
พัฒนาอาชีพตามความถนัด รวมถึงเปิดตลาดราชพิวัตรหรือตลาดหน้าคุก
เพื่อเป็นเวทีให้ผู้ต้องขังได้แสดงศักยภาพ โดยได้นำสินค้าและความรู้ที่ได้รับจากในเรือนจำ
ออกมาขายให้กับประชาชนทั่วไป ซึ่งนอกจากจะเป็นการสร้างรายได้แล้ว
ยังทำให้สังคมเกิดการยอมรับในตัวผู้ต้องขังมากขึ้นอีกด้วย
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน